วันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับแถลงเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยนะฮะ
ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันแรกที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตามพรกรฉุกเฉินที่ออกมาเนี่ยมีผลบังคับใช้เริ่มวันนี้เนี่ยแหละฮะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่ป่วยเดิมอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ตรงนี้มียี่สิบเก้ารายมีพวกกลุ่มสนามมวยเนี่ยหกสถานบันเทิงสาม
กลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว๑๙
แล้วก็กลุ่มผู้ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียอีกหนึ่งนะครับ
มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาสิบเก้ารายนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศหกรายเป็นคนไทยห้าและสหรัฐหนึ่ง
หรือว่าเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอันนี้มีอยู่เก้านะฮะ
แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์สามนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังตามเกณฑ์
อย่างเช่นมีภาวะปอดอักเสบไม่ทราบสาเหตุเนี่ยอันนี้มีอยู่หนึ่งรายนะครับ
และสุดท้ายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่เขาแยกมานะฮะจากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายเนี่ย
เป็นกลุ่มที่ได้รับผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ยังต้องรอผลการสอบสวนโรคนะฮะคืออันนี้ติดแล้วนะครับที่รอผลเนี่ยคือรอว่าไปติดจากไหน
ไปติดจากแบบไหนอะไรยังไงเป็นผู้ป่วยที่ใหม่เลยหรือว่าไปติด
สัมผัสกับคนที่มีประวัติติดโควิดสิบเก้าอยู่แล้วหกสิบสามรายนะครับ
สำหรับผู้ป่วยอาการหนักตอนนี้มีอยู่สี่นะครับทุกคนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็มีผู้ป่วยเดิมที่ได้รับการรักษาจนหายกลับบ้านได้
วันนี้มีสิบแปดนะครับรวมแล้วยอดรวมผู้ป่วยสะสมโควิดสิบเก้าในไทย
วันนี้พุ่งเกินหนึ่งพันแล้วฮะใช่ค่ะหลังจากที่เราพบคนแรกคือกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
มาเกือบสามเดือนตอนนี้ยอดผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยสะสม หนึ่งพันสี่สิบห้า ราย
แต่ว่ารักษาหายกลับบ้านได้แล้วแปดสิบแปดนะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลเก้าร้อยห้าสิบสามราย
ก็กระจายอยู่หลายโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้สี่ศพด้วยกัน
นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคบอกว่า
กลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคือกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายเก่า
ที่เคยรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะทั้งกลุ่มสนามมวยกลุ่มสถานบันเทิง
และกลุ่มที่กลับจากการทำพิธีทางศาสนาตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายต่อวัน
นี่นะฮะนี่ทำให้เห็นว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำ
เรื่องการมารายงานตัวการกักตัวและการเว้นระยะห่าง
นั่นทำให้คุณเอาโรคไปแพร่ให้กับคนอื่น ทั้งคนใกล้ชิดคนในครอบครัว
คนที่เป็นเพื่อนเป็นคนทำงานด้วยกันหรือว่าคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยนะครับ
อกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดตัวแอปพลิเคชันของท่ากาศยานแห่งประเทศไทย
นี่ฮะ เดี๋ยวท่านไปโหลดได้นะครับแอปพลิเคชันของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
แล้วอยู่ในข่ายกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวสิบสี่วัน
นอกจากเขาต้องกักตัวแล้วเจ้าหน้าที่รู้แล้วถ้าท่านโหลดแอปนี้เอาไว้ท่านก็จะรู้
ท่านก็จะรู้ด้วยนะครับท่านจะได้รับการแจ้งเตือนว่า บุคคลคนนี้เนี่ย ยังอยู่ในสถานที่ที่จะต้องกักตัวหรือไม่
แล้วก็อยู่ที่จุดไหนอย่างไรไม่จำเป็นเราก็หลีกเลี่ยง
ถูกต้องนะฮะเผื่อท่านจะไปแถวนั้นนะครับ
นอกจากนี้ยังมีแพลตฟอร์มรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าประจำวันของกระทรวงสาธารณสุขให้ติดตามด้วย
เวลาถามอะไรไปปุ๊บเขาก็จะเด้งตอบมาปุ๊บเลย
ท่านก็พิมพ์ไปนะฮะสบายดีบอตนะฮะพิมพ์แอดก่อนนะฮะแอดสบายดีบอทเพิ่มเป็นเพื่อน
แล้วท่านก็ปรึกษาหารือสถานการณ์ต่าง มีความเป็นภาวะเสี่ยงอะไรหรือไม่อย่างไร
ข้อสงสัยโควิดสิบเก้าท่านก็สอบถามไปได้เลย
ค่ะก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลอย่างถูกต้องชัดเจนมากยิ่ง ขึ้นด้วยเพราะก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลผ่านโลกออนไลน์มาเยอะมากจริงๆ แล้ว ก็มีหลายเรื่อง ครับ ใช่ครับถูกต้อง ฮะ
ที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้ในวันนี้นะคะส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องของผู้ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า
ที่เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
ที่มีข้อมูลมาว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำติดโควิดสิบเก้าด้วยเนี่ยนะคะ
กรมราชธรรมออกมาประกาศนะคะว่าที่เรือนจำราชบุรีค่ะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จริงๆรายหนึ่งนะคะ
ผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายอายุหกสิบปีอยู่ในเรือนจำในข้อหาคดียาเสพติดค่ะ
อยู่ในเรือนจำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดคำถามว่าอยู่ในเรือนจำตลอดเวลา ครับ
ตั้งแต่ปีห้าเก้าติดโควิดจากไหนอันนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
สงสัยว่าติดโควิดจากไหน ต้องหาสาเหตุนะคะแล้วคนที่อยู่ในเรือนจำด้วยกัน
คืออยู่ใกล้ชิดกันมากนะคะก็ต้องมีการกักตัวสิบสี่วันอย่างน้อย
คนที่เป็นโควิดสิบเก้าก็ต้องแยกออกมาเพื่อรักษา
ส่วนเรือนจำที่จังหวัดสระบุรีเรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
มีผู้ต้องขังอยู่ในกลุ่มต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อ
เรือนจำละหนึ่งรายครับเนื่องจากว่าตำรวจชุดจับกลุ่มติดโควิด๑๙
อันนี้คือเขารู้แล้วอันนี้เขารู้อยู่แล้ว
คือตำรวจติดค่ะก็เลยมีผู้ต้องขังเข้าข่ายเสี่ยงว่าอาจจะติด
แล้วก็พาไปตรวจ สรุปแล้วผู้ต้องขังสองรายนี้ ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
สรุปแล้วตอนนี้มีผู้ต้องขังที่ติดเชื้อคือรายเดียวที่เรือนจำกลางราชบุรี

ถูกต้องเพราะอยู่ในเรือนจำตั้งแต่ปีห้าเก้าอันนี้ต้องหาคำตอบ
มันก็มีเรื่องของญาติมาเยี่ยม หรือว่าผู้คุมใช่ไหมใช่ค่ะ
งดให้ญาติไปเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ยไม่กี่วันนี้เองนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะระบาดหนักก็ยังให้ไปเยี่ยมได้ปกติ

ถูกต้องค่ะนายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
ออกหนังสือเวียนสามฉบับถึงสารทั่วประเทศค่ะ
ผัดฟ้องฝากขังการอ่านคำพิพากษา
ลดความแออัดของบุคคลที่จะต้องเข้าสารนะคะ
ก็ต้องระวังกันทุกภาคส่วนแล้วฮะตอนนี้
ที่เราพบทั้งหมดณขณะนี้เนี่ย

มีกระจายอยู่ห้าสิบสองจังหวัดนะฮะ
รายอยู่ในห้าสิบสองจังหวัด

ภาคกลางและกรุงเทพนี่ยังเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากที่สุดนะครับ
จาก หนึ่งพันสี่สิบห้า รายมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะที่นี่

รองลงมาคือนนทบุรีหกสิบสามสมุทรปราการสามสิบปฐุมธานีสิบเอ็ดกาญจนบุรีเก้านะครับ
แล้วก็ยังมีจังหวัดอื่นอีกนะฮะในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ส่วนภาคเหนือนะครับพบผู้ป่วยมากสุดคือเชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่นี่สิบรายนะครับ
ชรบูรณ์สามอุทัยธานีเชียงรายสุโขทัยพบผู้ป่วยจังหวัดละสองราย
แล้วก็มีที่แพร่ที่ตาก ที่นครสวรรค์นี่ก็พบจังหวัดละหนึ่งรายนะครับ
ภาคอีสานอุบลราชธานีตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากที่สุดสิบสองรายนะครับ
แล้วไล่เรียงมาก็มีโคราชแปด อุดรธานีเจ็ดบุรีลำกับสุรินจังหวัดละห้ารายนะฮะ
แล้วก็มีมุกดาหารกับขอนแก่นด้วยนะครับพบจังหวัดละสามราย
ทีนี้ตะวันออกนะฮะตะวันออกเนี่ยชนบุรีตอนนี้พบผู้ป่วยมากสุดนะครับสามสิบสามรายนะครับ
มีฉะเชิงเซาหกสะแก้วห้าปราจีนบุรีสามจันทบุรีกับระยองพบผู้ป่วยจังหวัดละสองรายนะครับ
ที่ภาคใต้ มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้เนี่ยพบเพิ่มขึ้นเป็นรายใหม่ถึงสี่สิบรายนะครับ
ส่วนภาคใต้จังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดณขณะนี้ยะลาสามสิบเก้าภูเก็ตยี่สิบแปดปัตตานียี่สิบเจ็ดสงขลายี่สิบห้ากระบี่เก้า
และสุราธานีอีกเจ็ดรายนราธิวาสพัทลุงนครศรีธรรมราชตรังก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตัวเลขอยู่ที่หน้าจอนะครับ ยังมีอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายนะครับที่ตอนนี้รอการสอบสอบสวนโรคอยู่นะครับ
ว่าเขามาจากไหนอะไรยังไงไปติดตรงไหนอะไรยังไงแต่ภาพรวมทั้งหมดนะฮะ
ตอนนี้เรามีห้าสิบสองจังหวัดทั่วประเทศไทย
ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานครกับภาคกลางเนี่ย
มากสุดห้าร้อยเจ็ดสิบหกภาคใต้ร้อยห้า
ภาคอีสานห้าสิบสามตะวันออกห้าสิบ

เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่

ทางศูนย์บัญชาการเรื่องโควิดสิบเก้าของรัฐบาล
ต้องขอความร่วมมือทุกคนว่า
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางอย่าเคลื่อนย้ายอย่าไปไหนกัน
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าเป็นเพียงมาตรการขอความร่วมมือ
ไม่ได้เป็นมาตรการที่มีบทลงโทษ
แต่เรื่องนี้สำคัญจริงต้องให้ความร่วมมือกันนะคะ
คุณผู้ชมคะมาตรการเข้มข้นที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
นับตั้งแต่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
ที่เราได้เห็นกันตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้
ก็คือมีการตั้งด่านตรวจคัดกรองโรคโควิดสิบเก้า
จุดในพื้นที่โดยรอบของกรุงเทพมหานคร
ก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่รอยต่อกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลนะคะ
ตั้งด่านกันตั้งแต่แปดโมงเช้า

แล้วก็จะยาวไปจนถึงสามสิบเมษายนเลยค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกห้าจุด

ก็คือเป็นพื้นที่รอยต่อกรุงเทพกับปริมณฑล
มาดูกันหน่อยนะคะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
มีทั้งตำรวจมีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ
ก็จะตรวจประชาชนที่อยู่ในรถ

ตรวจดูการใส่หน้ากากอนามัย
วัดอุณหภูมิร่างกายด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิอินฟาเรท

และดูอาการว่ามีไข่ไหมมีน้ำมูกไหมนะคะ
ก็จะใช้วิธีสุ่มเรียกนะคะ
ไม่ให้เกิดผลกระทบกับการจราจรมากนัก
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และจุดตรวจถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพ
คือนอกจากการตรวจของเจ้าหน้าที่แล้วอะค่ะ
ก็ยังมีการแนะนำวิธีการป้องกันไม่ให้ติดโรคโควิดสิบเก้า
และที่บริเวณจุดตรวจเนี่ยนะคะ
ถ้าใครอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
เหมือนกับตอนนี้ทุกที่ทุกอาคารอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจะไม่ให้เข้า
ดังนั้นถ้าที่ด่านเนี่ยตรวจพบว่าเกินสามสิบเจ็ด
เขาก็จะสอบถามประวัติว่าเออคุณไปไหนมาเสี่ยงไหมอะไรไหม
ให้นั่งพักแป๊บนึงตรวจใหม่
คนก็อาจจะกังวลว่าการจราจรจะติดขัดไหม
แต่ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือนะคะ
เนี่ยค่ะมีคนขับรถหกล้อรับจ้าง
พอตรวจแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอุณหภูมิสามสิบเก้าเนี่ยสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
เจ้าหน้าที่ก็ขอคุยซักประวัติขอวัดอีกรอบนึง
คือวัดจนกว่าจะแน่ใจว่าอยู่ในระดับปกติ

ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าบางทีอากาศร้อน
ขับรถมาร้อนหรือใครเร่งรีบหรือว่าเพิ่งออกกำลังกายอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยต้องตรวจวัดหลายรอบหน่อยเพื่อความแน่ใจ
พบตรบอกว่าขอให้ประชาชนที่ออกจากบ้านนะคะ
บัตรประชาชนใส่หน้ากากอนามัย
กเจลล้างมือเผื่อเวลาการเดินทาง
และให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทะเบียนรถต่างจังหวัดที่จะเข้ากรุงเทพ
อันนี้ต้องตรวจสอบเป็นพิเศษค่ะ
แล้วก็กวดขันด้วยนะคะว่า
กลัวว่าจะมีคนที่อาศัยช่วงตรงนี้ช่วงจังหวะโควิดสิบเก้าเนี่ย
ลักลอบทำอะไรที่ผิดกฎหมายเช่นขนยาเสพติดนะคะ
ผู้ที่เดินทางเนี่ยรักษาตัวเองด้วย
พี่น้องประชาชนต้องรักษาตัวเองรักษาความสะอาดตัวเอง

ผมเชื่อว่าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมาถึงต่างด่วนก็คงไม่เป็น
ถ้าติดมาก็ดีเพราะว่าเราต้องใช้พิสูจน์ทราบด้วย

ถ้าเกิดมีไข้เนี่ยเราไม่สามารถส่งหน่วยจากนี้ไปอีกจุดหนึ่งได้
ที่อยู่ที่ที่โรงงานก็วัดมาดีแล้วปกติก็เลยมาไง
วัดมาแล้วครับวัดมาแล้วถ้าปกติถึงให้มา ครับครับครับครับ แต่เราก็พร้อมให้ความร่วมมือ
ใช่ให้ความร่วมมือเลย ปกติเรามีการป้องกัน มีหน้ากากมีเจลอะไรอย่างนี้เนี่ย อ๋อมี

พยายามอยู่ห่างคนอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ด่านตรวจหน้าสวนโตโยต้าถนนราชพฤกษ์นะคะเป็นรอยต่อจังหวัดนนทบุรี
จุดนี้ตั้งจุดตรวจทดสอบการจราจรและระบบต่างตั้งแต่ตีสี่นะคะ
จริงแล้วตรวจเต็มรูปแบบคือแปดโมงเช้าทุกจุดค่ะแต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันเอาไว้ก่อน
จุดนี้เตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ตีสี่ ตรวจคันนึงเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราลองจับเวลาดูว่าเอ๊ะมันใช้เวลานานไหมนะคะ
คันหนึ่งก็ไม่เกินนาทีนะคะประมาณนาทีเดียวนี่แหละ
ประชาชนเองก็รู้ว่ามีการตั้งจุดตรวจก็เตรียมความพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะคะ
บางคนอาจจะอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสก็รอแล้วก็ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจซ้ำคือเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย
ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่ก็ฝากขอบคุณมาด้วยนะคะ
จุดตรวจวันนี้อย่างที่บอกว่ามีเจ็ดจุดค่ะเจ็ดจุดที่ว่านี้ได้แก่สะพานข้ามแยกคลองประปาถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นรอยต่อนนทบุรี ใต้ด่วนมหานคร ถนนสุวินทวงศ์ฝั่งขาเข้า เป็นรอยต่อของฉะเชิงเทรานะคะ
ถนนคู่ขนานกาญจนาพิเศษซอยสามสิบเก้าเป็นรอยต่อของสมุทรปราการ
นี่คือจุดที่เริ่มวันนี้ พรุ่งนี้ผบตรบอกว่าเพิ่มอีกห้าจุดค่ะ
จุดถนนเพชรเกษมก็เป็นจุดเชื่อมต่อจังหวัดนครปฐมนะคะ
ถนนบางนาตราดเชื่อมต่อสมุทรปราการ
กระดับบุรพาวิถีด่านบางจากขาเข้าเชื่อมต่อสมุทรปราการเช่นเดียวกัน
ถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณอนุสรสถานจุดนี้เชื่อมต่อปฐุมธานี
ทางยกระดับดอนเมืองโทเวด่านอนุสรสถานก็เป็นจุดเชื่อมต่อปฐุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนคนแชร์กันในโลกโซเชียลที่บอกว่าโอ้โหด่านตรงนี้เนี่ยนะ
ถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะปรับสองร้อยเดี๋ยวเรามีคำตอบเรื่องนี้ให้รอครู่เดียว นะฮะ
แชร์กันเยอะ ในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัด แชร์เยอะเราตรวจสอบให้
ท่านผู้ชมครับก็แน่นอนว่าตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
ก็จำนวนก็สูงขึ้นทุกวันวันนี้หนึ่งพันสี่สิบห้าคนนะฮะก็มีที่หายกลับบ้านได้บ้างแล้วนะครับ
แต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเยอะนะครับที่ป่วยหนักก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด
แต่ที่พอจะอาการดีขึ้นเนี่ยเขาต้องหาสถานที่ที่จะรองรับ
เพราะว่าโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยมันล้น ใช่ค่ะก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
แล้วก็ผู้ป่วยที่อาการหนักด้วยใช่ฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์นะครับ
ซึ่งตอนนี้เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่หนักแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อาการไม่หนักแล้วนะฮะมาสังเกตอาการที่นี่เดี๋ยวถ้าหายดีก็กลับบ้านได้
เนี่ยครับวันนี้รับผู้ป่วยสองรายแรกแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า สองราย
จังหวัดปฐุมธานีอ่าก็มีมาตรการในการดูแลอย่างเข้มงวดครับมีทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อ่า
ที่มาคอยดูแลกันนะครับ รองศาสตราอาจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติบอกว่าวันนี้เป็นวันแรก ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
ทยอยรับผู้ป่วยที่ล้นมาจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ
เป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนักแล้วมาสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
ผู้ป่วยสองรายแรกถูกส่งมาจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
เดินทางมาถึงเมื่อเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
โดยผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รับมาดูแลที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์นะครับ
เป็นผู้ป่วยที่มีผลทดสอบเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
และได้รับการรักษาในโรงเรียนแพทย์ห้าแห่ง
ก็มีจุฬาลงกรศิริราชรามาธิบดีวชิระพยาบาล
แล้วก็ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะอย่างน้อยก็ห้าถึงเจ็ดวันที่เขาจะเข้าไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดมีอาการเล็กน้อยหรือว่าไม่ได้มีอาการอะไรหนักมากนะสามารถที่จะ
ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ในการดูแลต่อแล้วก็สังเกตอาการต่อ
เมื่อผลการตรวจเชื้อพบว่าเป็นลบก็คือไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
ก็จะให้กลับบ้านแล้วก็ไปกักตัวไปดูอาการที่บ้านตามขั้นตอนต่อไป
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการที่จะใช้หุ่นยนต์ในการส่งอาหารเป็นตัวทดลองนะครับและหลังจากที่ลงจากรถแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีนะครับผู้ที่นำพาผู้ป่วยนะครับไปที่ห้องของผู้ป่วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะใส่ชุดเหมือนกับคนขับรถนี่แหละครับนะครับเพื่อที่จะมั่นใจ
แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่ผู้ป่วยเข้าไปอาศัยอยู่ในห้องแล้ว
แล้วก็การทำความสะอาดในเรื่องของทั่วไปก็คงจะเป็นเรื่องของทางเดิน
ต่างๆลิฟต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะทำหลังจากที่รับผู้ป่วยเข้ามาแล้วครับ
ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับจะเป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก
แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้นะฮะก็จะถูกส่งมาเฝ้าสังเกต
อาการต่อที่นี่เพื่อรอว่าผลการตรวจเชื้อเนี่ยไม่พบเชื้อ
โควิดสิบเก้าแล้วนะอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็
จะมีภาพที่ผู้ป่วยเขาเข้าไปบนห้องก็เป็นอาคารเลยล่ะเขา
จัดเป็นห้องห้องเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ความพร้อมในการ
รองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่นี่นะครับเบื้องต้นขณะนี้ทางโรง
พยาบาลสนามธรรมศาสตร์มีห้องพักที่สามารถรับรองคนไข้ได้
ประมาณสามร้อยแปดห้อง และพื้นที่ในโรงพยาบาลถูกแบ่งเป็นสองโซน
หลักนะครับโซนแรกอยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาลเป็นพื้นที่
บุคลากรทางการแพทย์มีจุดข้อมูลคนไข้จุดเฝ้าสังเกต
อาการคนไข้ผ่านทางระบบกล้องวงจรปิด แล้วก็พูดคุยผ่าน
ไม่เปิดตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิ์ของ
คนไข้นะฮะเอาไว้แค่สังเกตอาการโซนที่สองจะอยู่ด้านข้าง
เป็นพื้นที่สำหรับคนไข้โดยเฉพาะที่จะแยกโซนไปอีกโซน
หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ปะปนกันแล้วก็สะดวกต่อการดูแล
เรื่องความปลอดภัย เริ่มตั้งแต่ทางเดินลิฟต์เข้าสู่ห้องพัก
ตรงนี้จะแยกโซนกับส่วนที่หนึ่งโดยชัดเจนนะฮะ ขณะที่ในส่วน
ขั้นตอนการขนย้ายผู้ป่วยก็เริ่มจากนี่ครับรถตู้ของโรง
พยาบาลต้นทาง จะ เอาคนไข้มาส่งนะฮะก็จะมาเป็นกลุ่มกลุ่มละสองถึง
คนคนไข้จะแต่งกายตามปกติมีหน้ากากอนามัยสวมมาด้วย
จะนั่งมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่จะสวมชุด
โดยรถพยาบาลต้นทางจะพาไปจอดที่โซนที่สองจากนั้นจะมี
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์สองคนมารับตัวคนไข้
พาไปตามทางเดินเฉพาะที่จัดเตรียมไว้ ก่อนจะขึ้นลิฟต์พา
ขึ้นห้องพักแยกกันกักตัวห้องใครห้องมันโดยก่อนที่คนไข้
จะมาถึงทางโรงพยาบาลจะจัดเตรียมห้องพักไว้ก่อนแล้วเมื่อ
คนไข้มาถึงก็พาขึ้นห้องได้เลยนะครับไม่ต้องไปลงทะเบียน
อะไรทั้งสิ้น ซึ่งทางโรงพยาบาลจะมีชุดผู้ป่วยให้สองชุด แล้ว
แต่ว่าผู้ป่วยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ สามารถแต่งกายได้ตาม
ชอบนะฮะเพราะว่าเขาอาการที่ไม่ได้หนักมากอาการดีขึ้นเตรียม
กลับบ้านแล้วถูกต้องดูแลตัวเองได้นะฮะส่วนการจัดส่งอาหารจะใช้หุ่น
ยนต์นะฮะนี่ลักษณะแบบนี้ ในการจัดส่งเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส
โดยตรงกับเจ้าหน้าที่แล้วหลังจากที่นำผู้ป่วยส่งห้องพัก
แล้วรถพยาบาลก็จะต้องไปล้างไปพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนนะฮะทันทีเลย
แบบนี้ถึงจะกลับไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดค่ะนะฮะนี่เราทำเป็น
กราฟิกแบบนี้ให้ท่านดูนะครับจะได้เข้าใจชัดเจนขึ้น
เมื่อสักครู่ก็ยังเห็นภาพของผู้ที่มาสองรายแรก ค่ะ ใส่ชุด
ของโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็ยืนอยู่ที่ระเบียงห้องใช่ไหม
เขาก็เนี่ยฮะสามารถช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองได้นะครับโรง
พยาบาลสนามธรรมศาสตร์เดิมเป็นหอพัก ดีลักซ์ซึ่งเป็นหอพัก
เอเชียนเกมส์นะฮะสมัยที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยฮะ สูงสิบสี่ชั้นมีสามร้อยแปดห้องห้อง
พักมีความเหมาะสมเนื่องจากมีการปรับปรุงการแยกโซนสะอาดกับ
ติดเชื้อไว้อย่างชัดเจนขณะที่พื้นที่ก็ห่างไกลจากชุมชน
สามารถตัดปัญหาเรื่องความกังวลของชาวบ้านออกไปได้ ทาง ธรรมศาสตร์
ประชาสมพันธ์สร้างความเข้าใจไปยัง นักศึกษาแล้วก็บุคลากร
ของธรรมศาสตร์แล้วนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอด
การที่เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามตรงนี้ขณะที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
มีบุคลากรทางการแพทย์ ที่จะมาสับเปลี่ยนดูแลคนไข้ประมาณ
คน แล้วในอนาคตอันใกล้นะครับทางโรงพยาบาล จะเพิ่มเตียงคนไข้
ให้เป็นหกร้อยเตียงนี่เห็นไหมวันนี้มาสองคน เห็นไหมเขาก็ดูแลตัวเองได้ รอแค่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าไม่มีผลติดเชื้ออะไรแล้วก็กลับบ้านได้แล้วนะคะนี่ฮะอนาคตจะเพิ่ม
เตียงคนไข้เป็นหกร้อยเตียงนะครับเพื่อรองรับจำนวนคนไข้ผู้ที่
ติดเชื้อโควิดสิบเก้า หากว่าล้นมาจากโรงพยาบาลอื่นตรงนี้ก็จะมารับ
ช่วงต่อดูแลให้ ค่ะ นี่ค่ะบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
ใช่ฮะที่สำคัญคือทุกคนก็จะได้สบายใจว่าการดูแลเรื่องการ
ไม่ให้เชื้อแพร่กระจายเนี่ยเขาดูแลเข้มข้นรัดกลุ่ม นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ ใช่ ค่ะ
มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาการแพร่
เอกประยุจันทร์โอชานายมนตรีก็เป็นประธานเป็นผู้นำ
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่ก็มีหัวหน้าส่วนราชการที่มา
เป็นผู้ดูแลในแต่ละด้านด้วยนะครับวันนี้ยังไม่มีการประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้พรกรฉุกเฉินอะไรเพิ่มเติมนะฮะ มีก็คือ
เมื่อวานนี้ที่เราก็ทราบรายละเอียดกันไปหมดแล้วนะครับแต่ที่
ข้นก็คือเรื่องการตั้งด่านตรวจด่านสกัดต่างนะครับหลัง
การประชุมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับ
เรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
ด้านความมั่นคง ออกมาย้ำว่าตอนนี้ต้องขอร้องขอความร่วมมือ
ไปยังประชาชน รวมถึงผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยงานเจ้าของกิจการผู้
ประกอบการร้านค้าร้านขายทั่วประเทศให้ปฏิบัติตามข้อแนะนำ
ให้น้อยที่สุด โดยต้องทำเรื่องนี้ให้เห็นผลภายในเจ็ดวัน หาก
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยนะ
ทีนี้ก็คงต้องใช้มาตรการอย่างเด็ดขาด ทีนี้คำว่าปิดประเทศ
จะมาจริงแล้วล่ะท่านพบสสบอกนะฮะ
ผมขอความร่วมมือ ผมขอร้อง

มีวิธีบริหารงานสมัยใหม่ ที่ สามารถจะเอางานกลับไป
ทำที่บ้าน กลับไปทำงานนอกเวลา หรือมีวิธีอื่นใดที่
มาทดแทนการที่เอาลูกน้องมาระดม

สิ่งที่เกิดปัญหามาก่อนหน้านี้คือกรณีสนามมวยลุมพินีค่ะ
เขาก็เลยทำให้คนมองภาพของทหารออกมา

และมันเป็นเรื่องของวันข้างหน้า

และร่วมมือแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งประเทศ
เรื่องในอดีตมันอาจจะไม่ใช่มีเพียงเรื่องเดียวที่ยกขึ้นมา
แน่นอนมันเกิดขึ้นจากความบกพร่องมันเกิดขึ้นจากความไม่รัดกุม

ซึ่ง ผู้เกี่ยวข้องเขาก็มีการตรวจสอบมีตรวจทาน
แล้วก็ต้องมีมาตรการในการดำเนินการ
ผมก็ขอไม่ลงไปถึงในส่วนที่ผ่านมาแล้ว
แต่เรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารบกล่าสุดสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบแล้วนะฮะ
เพราะว่าสนามมวยลุมพินีเนี่ยทางทหารเขาก็ดูแลตรงนี้อยู่ด้วย
ว่าทำไมถึงไปปล่อยให้มีการจัดกันได้ในวันที่

ขอความร่วมมือมาตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่แล้ว

ส่วนข้อกำหนดต่างนะคะตามพรกฉุกเฉิน

ก็คือถือเป็นข้อกำหนดเดิมที่เมื่อวานนี้
รองนายกรัฐมนตรีวิศนุเครืองามได้แจกแจงไป
ว่ามีทั้งหมดสิบหกข้อด้วยกัน
ก็คือห้ามทำให้ทำควรทำ
ข้อควรทำอะค่ะข้อกำหนดนี้เนี่ย
เขาบอกว่าคนที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบปี
คนที่อายุน้อยกว่าห้าขวบ
หรือคนที่มีโรคประจำตัวให้อยู่บ้าน
เป็นข้อกำหนดในลักษณะที่ขอความร่วมมือว่าควรทำ

พอมีข้อกำหนดนี้ออกมาคนสงสัยเลยคุณภาคภูมิ ทำไมฮะสงสัยอะไร
รัฐมนตรีตั้งหลายคนอายุเกินเจ็ดสิบอะ

ก็ควรสิเป็นลักษณะของควรทำไง
คือควรอยู่บ้านป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

ว่ารัฐมนตรีที่อายุเกินเจ็ดสิบมีใครบ้างนะคะ

รัฐมนตรีที่มีอายุเกิน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอายุเจ็ดสิบพอดี
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ
ถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
นายประพัทธ์โพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อายุ
คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการอายุมากที่สุดคือเจ็ดสิบแปด นี่ค่ะ ครับ
ตอบคำถามให้ค่ะว่าทั้งเจ็ดท่านนี้จะต้องอยู่บ้านไหม
ควรจะต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่ออกจากบ้านหรือเปล่า
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามข้อกำหนดประกาศหรือคำสั่งของทางราชการค่ะ
นี่ค่ะทำงานต่อปกติค่ะไม่ต้องอยู่บ้าน
พลเอกประวิทย์พลเอกอนุพงศ์ในดอนก็ไปที่ธรรมเนียบค่ะวันนี้
นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการประชุมนะคะ
เป็นการประชุมครั้งแรกหลังประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
นี่นะคะก็ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะนั่ง
ถาวรก็บอกว่าทำงานตามหน้าที่ในฐานะเจ้าพนักงาน

คุณหญิงกรยาก็บอกว่าท่านอาวุโสสูงสุดในคณะรัฐมนตรี
ก็ให้ความร่วมมือกับมาตรการของรัฐบาลนั่นแหละ
เว้นมีงานสำคัญถึงจะเข้ากระทรวงนะ

บอกว่าก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพยังส่งคลิปให้ดูแบบนี้ค่ะ เราอยู่บ้านตามหน้าที่นะคะ
ก็เพื่อจะช่วยประเทศหยุดยั้งเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเปลี่ยนห้องประชุมเป็นห้องทำงาน แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ฟัง
เพลงไปได้ด้วยแล้วถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ซ้อมเปียโน เพลิดเพลินไปแล้วก็วาดรูปนะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนะคะอยู่ที่บ้านหนองเดิน ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะคือช่วงนี้เนี่ยที่ เชียงยืนเนี่ยเขาออกผลผลิตแบบเต็มต้นเลยนะคะโดยคุณธงชัย ให้มันหนักขึ้น แล้ว อย่างนี้ ก็ได้ นะคะ นี่ค่ะส่งคลิปมาให้ทีมข่าวดูว่า

เพราะวันนี้ท่านไม่ได้มาประชุมที่ศูนย์โควิดใช่ไหม ใช่
สิบแปดแล้วยังแข็งแรง คุณหญิงครับ เพลงที่คุณหญิงเปิดนี่ที่บ้านคุณหญิงเพราะมากฮะ แข็งแรงมากเนาะ ค่ะ
ฟังแล้วเพลินดีจริง นี่นะคะนี่ก็ตอบคำถามคุณผู้ชมนะคะ
ที่ถามมาว่าตกลงแล้วรัฐมนตรีอายุเกินเจ็ดสิบจะต้องยังไงบ้างก็ยังทำงานได้ตามปกติค่ะ
ส่วนทีนี้ค่ะมีคำถามในเรื่องของการแถลงข้อมูลต่างของโรคโควิดสิบเก้า
ปกติแล้วเนี่ยการแถลงตัวเลขผู้ป่วยคนที่ป่วยสะสมคนเสียชีวิตคนหายแล้วเนี่ย
ก็คือกระทรวงสาธารณสุขก็คือเป็นการแถลงตัวเลข
แต่ปรากฏว่ามีทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรก
ก็ต้องออกมาขอโทษเพราะว่าได้โพสต์ทวิตเตอร์
เปิดเผยรายละเอียดตัวเลขผู้ติดโควิดสิบเก้า
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตบอกว่าทำไมถึงโพสต์ก่อน
ทำไมไม่รอกระทรวงสาธารณสุขแถลงเหมือนทุกวัน

เพราะวันนั้นท่านนายกที่แถลงผ่านทีวีภูก็บอกว่า
จากนี้ไปก็จะรวมศูนย์จุดเดียว แถลงที่เดียว ถูกต้อง
วันนี้ตอนช่วงข่าวเที่ยงข่าวอะไรแบบนี้ไม่มีใครกล้าบอกตัวเลขเลย
เพราะว่าทุกคนไม่แน่ใจว่าต้องฟังจากใครกันแน่
เพราะฝั่งหนึ่งก็ออกมาบอกตัวเลข
ฝั่งนึงก็ออกมาบอกเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าต้องขออภัยจริง

ไม่ได้มีเจตนาให้ข้อมูลก่อนกระทรวงสาธารณสุข
เนื้อหาที่โพสต์เน้นเรื่องของการกระจายตัวของโรค
แพร่ออกไปต่างจังหวัด
อธิบายเหตุผลทำไมขอให้คนงดเดินทาง

ด้วยความที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนของตัวเลข
ป่วยเพิ่มเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่

ต้องให้ทางสาธารณสุขเป็นผู้แถลงพร้อมกับรายละเอียด

บอกว่าอย่าตำหนิสำนักโฆษก

ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่ทางสำนักโฆษกได้ตกลงกับสื่อนะคะ
วันนี้มีอยู่กรณีหนึ่งนะฮะโลกโซเชียลก็ร้อนแรงมากนะครับ
บรรดาผู้ที่อยู่ในแวดวงของคุณหมอนะครับแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่
ก็แสดงความเห็นกันเยอะเพราะว่ามีผู้สื่อข่าวเนี่ย
ไปสัมภาษณ์คุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเออตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปเก้าคนแล้วนะ อ่าคุณอนุทินเนี่ย ใช่
ก็พูดในลักษณะเหมือนกับพยายามจะสื่อว่าที่ติดเนี่ย

แต่ว่าคุณอนุทินวันนี้ชี้แจงใหม่แล้วนะครับทุกผู้ชมครับแต่ฟังก่อนนะฮะฟังที่
เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ
การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่
ให้การรักษาโควิดยังไม่มี
นี่คือสิ่งที่จะต้องไปขวดกัน

พวกเราก็ไม่พอใจนะครับ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ ไม่เฝ้าระวังตัวเอง
แล้วซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง

เราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลา
ว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาดโรคแบบนี้
พอคนมาได้ยินตรงที่ว่า

ถึงขั้นคนต้องไปเปิดราชบัณฑิตดูคำว่าหวดความหมายคืออะไร
บอกว่าฟังแบบนี้แล้วโอ้โหอยากจะแขวนเสื้อกาวแล้วกลับบ้านไปนอนเลยอะ โอ้ต้องบอกว่า
ร้อนแรงมากนะครับอย่างเพจให้ความรู้ทางการแพทย์เพจหนึ่งนะครับ
ระบุว่านายอนุทินกำลังบรรทอนการทำหน้าที่ของทีมแพทย์
ที่ไม่เคยได้หยุดต่อสู้มาเกือบสามเดือนไม่ได้กลับบ้านไม่ได้พักผ่อน
ต้องทำหน้าที่ด้วยความเครียดในขณะที่อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อก็ขาดแคลน
นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องให้นายกเนี่ย ปรับนายอนุทินออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายอนุทินชาญวิรากูลนะครับได้ออกมาชี้แจงนะฮะ
ชี้แจงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะคลิปนี้ครับ
คุณอนุทินได้ส่งมาให้สื่อต่างบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามที่ท่านฟังไปก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเจตนาจะตำหนิ
หรือว่าต่อว่าไปยังแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์
เพราะรู้ว่าทุกคนทำงานหนักแล้วก็เสี่ยงชีวิตอยู่แล้ว
ตำหนิที่พูดไปหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์
ที่ไปติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากที่อื่น
อย่างเช่นไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงแล้วก็มาทำงาน
แล้วก็เอาเชื้อมาพอมาติดก็ไปติดคนอื่นเขาก็ต้องกักตัวกันหมด

ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
หรือเจตนาที่จะตำหนิใครเลย
ในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่

วันนี้ถ้าผมสื่อสารไม่ดี
ผมต้องขออภัยจริง
ผมอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารในช่วงนี้
เพราะว่าความกดดันก็เยอะนะครับ จะพยายามปรับปรุงตัวเอง
ให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้ขอ
และผมต้องการให้พวกท่านประสบความสำเร็จ
เราชนะโรคโควิดด้วยกัน ผมถือโอกาสนี้นะครับ
พูดว่าผมเสียใจในสิ่งที่ผมสื่อสาร
ไม่ผ่าน แต่ผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็
ขอให้ท่านได้ให้โอกาสผมขอให้มั่นใจว่าผมไม่มีเจตนา
ร้ายใดๆกับพวกท่านเลยมีแต่ความรักความห่วงใย
ขอให้มั่นใจครับ ขอบคุณครับ อืม
นี่เป็นสิ่งที่คุณอนุทินได้ชี้แจงออกมาล่าสุดนะฮะ
คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีผู้ชายคนนึงนะคะเขาอ้างตัวว่าเขาสามารถใช้พลังจิต
ในการรักษาโควิดสิบเก้าได้

แล้วก็เกิดคำถามว่าหนึ่ง
คุณหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า

คือคุณมาบอกว่าใช้พลังจิตรักษาโควิด๑๙

แล้วก็มีภาพเหมือนกับตอนไปรักษาเนี่ยค่ะแล้วตอนไปรักษาเนี่ย
ก็อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ป่วยโควิดสิบเก้าโดยที่ไม่มีอะไรป้องกันด้วย
แล้วคุณก็ไม่กักตัวด้วยมันหลายคำถามมาก
นี่ค่ะเราก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะคือมีคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าขอบคุณอาจารย์ที่ใช้พลังจิตช่วยให้สร้างภูมิต้านทานโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวจะแจ้งสอทอคุณงามความดีนี้นะแต่ว่าเสี่ยงโควิดแล้วทำไมไม่กักตัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเศร้าสั่งการให้สาธารณสุข
ให้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วนะคะครับพื้นที่นี้อยู่ที่บ้านห้วยพลูตำบลเกาะขนุน
อำเภอพนมสารคามนะคะผู้กำกับสพพนมสารคามบอกว่า
ยังเอาผิดกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะคะเพราะเขาไม่ได้เป็นการโฆษณา
ว่าเขารักษาได้แต่คนไปหาเขาและเชื่อไปเองว่าเขารักษาได้
แล้วคนอื่นเอาไปลงเอง ถูกต้องแต่สิ่งที่เขาควรจะทำก็คือ
ควรจะกักตัวเพราะไปอยู่ใกล้กับคนที่ป่วยโควิดสิบเก้า
นี่ค่ะดังนั้นถ้าไม่กักตัวสิบสี่วันถ้าออกจากบ้าน
อันนี้เอาผิดได้ตามกฎหมายนะคะก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
ว่าผู้ชายคนนี้แอบอ้างแสดงตัวว่ารักษาด้วยพลังจิตได้ด้วยหรือเปล่า
อย่างนั้นก็จะเป็นความผิดเพิ่มโฆษณาเกินจริงหลอกลวงพี่น้องประชาชนอะไรแบบนี้
แล้วคนที่ไปนี่ติดเชื้อจริงหรือเปล่าติดเชื้อแล้วคุณไปอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ

ทุกผู้ชมครับที่สุราธานีเนี่ยตำรวจเขาจะเอาเรื่องแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีคนไปโพสต์บอกว่าไปเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
ในช่วงเวลานี้ที่เขาตรวจเข้มวัดอุณหภูมิด้วยว่าคุณสวมหน้ากากอนามัยไหมอะไรไหม
ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแต่คนที่โพสต์บอกว่า
ด่านที่สุราชธานีเนี่ยด่านโคออฟนะฮะอ่า
เป็นสหกรสุราธานีนะด่านโคออฟไม่ใส่หน้ากากอนามัย
จับปรับสองร้อย โอ้โหคนบ่นกันเยอะค่ะหน้ากากอนามัยก็หายาก
เห็นไหมฮะโพสต์ไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการไปแชร์ไปอีกนะ
ไปบอกนี่บอกต่อนะคะด่านโคออฟปรับสองร้อย
มีคนถามก็ไปยืนยันยืนยันว่าเออใช่สุดท้ายแล้วไม่จริงนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริชัยทรงวสินภูมิกับการสพพุนพินสุราธานี
นี่ครับไปแจ้งความพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้ว
เนื่องจากเป็นข้อความอันเป็นเท็จมีเจตนาสร้างความปั่นป่วน
มีความผิดตามพรกรฉุกเฉินในช่วงเวลานี้ด้วยนะฮะ
ท่านไปโพสต์อะไรที่เป็นข่าวปลอมเฟคนิวเกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าไม่ได้นะครับช่วงเวลานี้นะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบไปแล้วนะครับยืนยันว่าตำรวจตั้งจุดตรวจคัดกรองเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อโควิดสิบเก้า
ตามคำสั่งในการเฝ้าระวังสอบสวนพบว่าคนที่โพสต์มีสองคน
คนหนึ่งผู้ชายอายุสามสิบห้าเป็นชาวพุนพินอีกคนเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเป็นชาวอำเภอท่าชนะ
ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วใครไม่สวมหน้ากากอนามัยเขาก็แนะนำว่าต้องสวมอย่างนั้นอย่างนี้
ให้ไปหามาป้องกันแบบนั้นแบบนี้เขาไม่ได้ปรับสองร้อยค่ะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยก็ยืนยันนะครับ ว่าการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่เนี่ย
หากประชาชนที่ผ่านด่านไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่มีการเรียกปรับเงินสองร้อยบาทนะครับ
ใครไปโพสต์ว่าที่ไหนมีอะไรยังไงแบบนี้ยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไม่มีการเรียกเก็บเงินโดยเด็ดขาดหากประชาชนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
ตำรวจก็จะตักเตือนแล้วก็แนะนำให้สวมใส่เพื่อป้องกันโรค
ใครโพสต์เฟสนิวอะไรเฟคนิวอะไรพวกนี้ตำรวจแจ้งความเอาผิดนะฮะ
จะแจ้งกับทางปอทในการดำเนินการตรวจสอบทุกรายที่โพสต์ข่าวปลอมในช่วงเวลานี้

วันนี้ไข่ไก่หมดตลาดเกลี้ยงตลาดแล้วก็บางพื้นที่ขายแพงด้วย
เราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดห้วยขวางนะคะ
ที่ตลาดนี้นะคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วบอกว่า
ไข่ไก่หมดตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะโอ้โหก็เลยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะคะ

แต่เราไม่มีไข่ให้ เราก็บอกลูกค้าว่าจะต้องการไข่ให้มาเช้า
เพราะไข่ผมลงตีห้าร้านที่เนี่ยลงตีห้า
ก็สี่ห้าวันแล้ว มันมีกระแสข่าวใช่ไหมว่าคน ใช่ ก็ตั้งแต่มีข่าวว่าจะเกิดเอ่อ
ก็คือบางคนนะคะไปซื้อแต่เช้ามืด
แต่เอาไปขายต่อแล้วก็ราคาแพงขึ้นอย่างนี้ค่ะ
คือเจ้าของร้านบอกว่าคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าไข่ไก่ขายดีจริง

แต่ว่าไข่ไก่ที่ได้มาจำนวนมันน้อยลง

บอกว่าประมาณนะโดยเฉลี่ยก็คือสิบสตางค์ต่อฟอง
พื้นที่ไหนซื้อไข่ไก่เท่าไหร่ส่งข้อความลองมาบอกดูได้นะคะ
อย่างพื้นที่อื่นในกรุงเทพตลาดสามย่านค่ะ
เฮียโซยเจ้าของร้านขายไข่ไก่บอกว่า
เฮียว่าจริงแล้วไข่ไก่มันไม่ได้ขาดตลาดนะ
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อเยอะครับ
คนที่มาซื้อกับเฮียปกติซื้อสิบฟอง

ไม่อยากออกจากบ้านไงจะไปว่าเขากักตุลซะทีเดียว
มันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้นนึกออกมา

ราคาไข่ไก่วันนี้นะคะปรับขึ้นแผงละสิบบาท
ไข่เบอร์ศูนย์จากหนึ่งร้อยสิบบาทปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งจากเก้าสิบบาทปรับเป็นหนึ่งร้อยห้าบาท
ไข่ไก่เบอร์สองจากแปดสิบห้าบาทปรับเป็นเก้าสิบสามบาท
ไข่ไก่เบอร์สามจากแปดสิบบาทปรับเป็นเก้าสิบบาท

ราคาไข่ไก่ถ้าดูข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ
มีนาคมที่ผ่านมาสองวันที่ผ่านมา

เบอร์ศูนย์จะอยู่ที่ฟองละสามบาทห้าสิบไปจนถึงสามบาทหกสิบสตางค์
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์ถึงสามบาทสี่สิบสตางค์

แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมีมาตรการชั่วคราวออกมา

จุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
มีคำสั่งระงับการส่งออกไข่ไก่ไปนอกราชนาจักรเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้น

แก้ไขปัญหาไข่ไก่ขาดตลาด
แล้วก็จะต้องประสานกับกระทรวงเกษตรและสหกร

จะไม่ออกใบอนุญาตส่งออก
จะได้สอดรับกันเป็นแนวทางเดียวกัน

ก็อยากจะให้เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ

ปัญหาไข่ไก่เกินราคาเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
ก็ต้องกำชับกระทรวงมหาดไทยด้วย
ต้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศช่วยดูด้วย
ถ้าเจอปัญหาเรื่องของการกักตุล
หรือขายเกินราคาก็ให้แจ้งไปที่หนึ่งห้าหกเก้านะคะ

เรามีไข่ไก่ออกสู่ท้องตลาดวันละสี่สิบเอ็ดล้านฟอง
ปกติก็บริโภคในประเทศที่เหลือก็ส่งออก
แต่ตอนนี้ความต้องการของคนในประเทศเนี่ย
ในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
ถูกต้องค่ะคือเราจะไปบอกว่าเขากักตุลซะทีเดียวก็ไม่ได้
ด้วยมาตรการที่ไม่อยากให้เขาออกจากบ้าน

กระทรวงพาณิชย์ก็เลยบอกถ้างั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งส่งออก